อีกหนึ่งคดีที่ถูกพูดถึงเยอะมากค่ะ
คดีหวยทิพย์นะคะก็ได้มีการอนุมัติ
หมายจับผู้ต้องหาสามรายมีคุณตะบอยสเกาด้วย
มีคุณแอนนาด้วยนะคะส่วนอีกคนนึงก็คือคุณแนน
พลตำรวจโทษสุรเชษฐหักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน
การแก้ไขปัญหาสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ได้แถลงผลการปฏิบัติงานตรวจค้น
แพลตฟอร์มขายสลากินแบ่งรัฐบาล สิบห้า แพลตฟอร์ม

อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสามราย
นายวินระวีใหญ่เสมอทำหน้าที่โฆษณาชักชวน
ไปจับได้ที่บ้านนะคะแถวแถวลาดพร้าวกรุงเทพ
คนที่สองคือนางสาวมินตราขุนสวัสดิ์หรือแนน
เป็นกรรมการบริหารจับได้ที่บ้านเหมือนกัน
คนที่สามคุณแอนนาค่ะ นายวรินทร์วัดสังเป็นกรรมการบริหาร
และทำหน้าที่โฆษณาชักชวนตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
นะคะ ความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินกัน
โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้
และข้อหาร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง

ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
อัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
เอาหลักฐานก็คือตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก พฤษภาคม

ที่มีลูกค้าถูกรางวัลจำนวนนึง
มาใช้เป็นเครื่องพิสูจน์ความบริสุทธิ์
กรณีที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหา

ยืนยันว่าเข้าร่วมกับโชคดีลอตเตอรี่ดอทคอม
ในฐานะนักการตลาดค่ะ

ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับบริษัท
ซึ่งพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ก็ร่วมสอบปากคำด้วยตนเองเลยนะคะ

ผมเข้ามาร่วมงานกับแพลตฟอร์มโชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์
ได้แปดงวดในฐานะนักการตลาดนะครับ
วันนี้ผมตกเป็นผู้ต้องหา
ทั้งที่ผมไม่มีส่วนร่วมกับการนำเข้าการจัดเก็บลอตเตอรี่เลย
เพียงแค่มีตัวแทนคนหนึ่งไปโพสต์รูปผม
และใส่ชื่อตำแหน่งผมเป็นประธานบริษัท
ซึ่งความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในโชคดีลอตเตอรี่ ดอท คอม เลยครับ
พลตำรวจโทสุรเชษก็เลยบอกว่า
การจับกลุ่มผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มโชคดีลอตเตอรี่
พบว่ามีพฤติการนำภาพสลากินแบ่งรัฐบาล
ขายในแพลตฟอร์มของตัวเองโดยที่ไม่มีสลากจริง
เขาก็เลยเรียกกันว่าหวยทิพย์มาขายแต่ไม่มีของจริง
สลากสิบสองใบไปขายซ้ำกับแพลตฟอร์มสลากพลัส
ลักษณะแบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวง
จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่มีอยู่จริง
ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาสามรายจับกุมได้สองค่ะ ระบบตรวจสอบเนี่ยเขา
จะตรวจสอบกันเอง พอตาเอา สลาก ที่ตัวเองไม่มีสลากอยู่จริงตัวสลากอยู่ที่ ของน็อตนะตัวสลากอยู่ที่บริษัทสลากพลัสนะครับ แล้วตาไปบอก
สลากเนี่ยอยู่กับตัวเองอยู่ในกองนี้ แต่จริงแล้ว เมื่อ มีการตรวจสอบมันเอง น็อตก็ไปพบว่าสลากนี่เป็นของ บริษัทน็อตนะสลากเป็นของน็อตเองแต่ตาไปบอกว่าสลากอยู่กับตา
ก็คืออะไรฮะสลากนั้นไม่มีอยู่จริง

ทีนี้มันก็อาจจะมีความผิดเพิ่มเรื่องของการฟอกเงินด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็อาจจะต้องอายัดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบว่าทรัพย์สินที่คุณมีอยู่
ได้มาจากการจำหน่ายสลากทิพย์หวยทิพย์อะไรนี้หรือเปล่า
แล้วก็ยังมีอีกหลายแพลตฟอร์มที่มีความผิดคล้ายกันนะคะ
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับทุกรายนะคะ
แล้วก็ฝากถึงประชาชนที่ซื้อสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
ขอให้ซื้อจากแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ
สังเกตได้ก็คือภาพสแกนสลากอะค่ะ ต้องไม่ปิดบังบาร์โค้ด
หรือสัญลักษณ์บนสลากเนี่ยต้องเปิดเผยให้เห็นให้ชัด
เดี๋ยวสองมิถุนายนนี้ทางกองสลากจะเปิดแพลตฟอร์ม
จำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลในช่องทางออนไลน์
แล้วก็ขายแปดสิบบาทนะคะตามที่กฎหมายกำหนด
ก็จะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ของรัฐบาลนี้จะขายผ่านแอปเป๋าตังค์

ส่วนแอปอื่นที่จะซื้อเนี่ยตำรวจบอกต้องเห็นสลักทั้งใบ

ใช่ค่ะถ้าเกิดไม่มีสลากอยู่ในมือแล้วคุณไปขายก็คือ
คือถ้าเลขนั้นเนี่ยคนไม่ถูกก็ไม่มีปัญหาหรอก
แต่ถ้าถูกขึ้นมาเนี่ย ไอ้ ใช่

แต่เจ้าที่ไม่มีเนี่ยทีนี้จะยุ่งแล้ว